จนทำให้คนที่กำลังเล่นน้ำอยู่เป็นนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์หน่อย

แต่ตอนหลังมันมีคนบาดเจ็บเป็นคลิปนี้นะครับ

เฮ่ยมันกำลังมา
คุณเห็นอะไรไหมตอนแรกก็สนุกสนานกันนะฮะ
แล้วเขาลากเรือยางหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นเรือกล้วย
แต่ลักษณะอันนี้มันเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ
และลากเข้ามาเหวี่ยงใกล้ชายหาดแบบนี้
แต่ปรากฏว่ามีเด็กเล่นน้ำอยู่คุณ
แล้วเรือยางนี้มันก็ไปทับเด็ก

บริเวณชายหาดชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ

ซึ่งเด็กคนนี้คือเด็กหญิงวัยแปดขวบ
ที่กำลังเล่นน้ำกับห่วงยางอยู่
แล้วก็เรือยางมาทับลากไปนะครับ
ระบุข้อความบอกว่าเตือนภัย

คนขับที่ลากเรือจานบินเนี่ย
ขับเรือจานบินเหวี่ยงซะจนมาทับลูกสาวของเธอ

ได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่แล้วก็แขน
คำขอโทษจากปากสักคำก็ไม่มี
มีเพียงหัวหน้าเต็นต์เจ็ดสกีที่เข้ามาสอบถามอาการ
แล้วก็ไม่เห็นยอมพูดขอโทษเลยนะครับ
ทีนี้ก็เลยอยากจะนำคลิปนี้มาโพสต์ร้องเรียน
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบแล้วก็กำชับหน่อย
ธุรกิจเจ็ดสกีธุรกิจลากเรือลากบานาน่าโบ๊ทลากเรือจานบินเนี่ยนะฮะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งหาดชะอำเหมือนกันเลยคุณ

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คผู้หญิงคนหนึ่งได้โพสต์ภาพแม่ของเธอ
อาการบาดเจ็บเป็นแบบนี้ครับ
บาดแผลแตกข้างเบ้าตาต้องเย็บถึงสิบห้าเข็มนะครับเนื่องมาจากการนั่งเรือยางบานาน่าโบ๊ทพร้อมกับเขียนข้อความเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจากอะไร
บอกว่าพาครอบครัวไปเที่ยวชายหาดชะอำเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ระหว่างที่แม่ของเธอกำลังเล่นบานาน่าโบ๊ท
คนขับก็ขับเข้ามายังจุดน้ำตื้น
แล้วก็มาเหวี่ยงบาดาน่าโบ๊ทแถวจุดน้ำตื้นแบบนี้
แม่ของเธอกระเด็นตกเรือ
ถ้าใครเคยขึ้นบานาน่าโบ๊ทเล่นบานาน่าโบ๊ทก็จะสนุกนะคุณนะ
เวลาเขาเหวี่ยงเราตกเรือเนี่ยแม่กรี๊ดมันสนุกสนาน สนุก
แต่ทีนี้มันใกล้จุดน้ำตื้นจนเกินไป
และตรงจุดน้ำตื้นมันมีอะไรรู้ไหมคุณ
หินไง หินโสโครกในทะเลไงคุณ
ทำให้แม่ของเธอถูกเหวี่ยงกระเด็นไปกระแทกหิน
จนเกิดบาดแผลตรงนี้ฮะตรงกลางหน้าผากเลยนะครับ
หมอต้องเย็บถึงสิบห้าเข็ม
แต่ทางคนขับเจ็ดสกีก็ไม่ขอโทษสักคำเลยนะฮะ
และยังเรียกเก็บเงินค่าเล่นอีกต่างหาก
เป็นเงิน หนึ่งพัน บาท แล้วก็ลดให้เหลือ เก้าร้อยห้าสิบ บาท
ทั้งที่ช่วงแรกตกลงกันไว้ว่าค่าเล่นคือเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
บอกโอ้โหค่าเล่นก็คิดราคาแพงขึ้น
แถมยังทำให้แม่ของเธอเจ็บตัวแบบนี้อีกนะครับ

คือไม่รับผิดชอบต่อชีวิตของนักท่องเที่ยว

ก็มันจำเป็นที่จะต้องเป็นเขาเรียกว่าอุทาหรณ์
ไม่ให้เข้าใกล้ชายฝั่งจนเกินไปนะครับ
หลังจากโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกโซเชียล
คือทั้งสองโพสต์เลยนะคุณนะนะครับ

เจ้าของเรือเจ็ดสกีที่รากเรือกล้วยทราบเรื่อง
ก็ได้มาแสดงความรับผิดชอบกับครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วล่ะ ค่ะ

มาขอท่งขอโทษค่ารักษาพยาบาลอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
แต่ทีนี้ก็ต้องไปเขาเรียกว่ากำชับนะ
ลากเรือกล้วยเรือยางอะไรแบบนี้ต้องระวังมากกว่านี้
ใช่น้ำตื้นเนี่ยไม่ควรเลยนะครับ
ควรเรียนรู้ก่อนก่อนที่จะมาประกอบอาชีพนะ ใช่ฮะ